หินสบู่เป็นหินที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติซึ่งพื้นที่ในประเทศไทยที่จะพบมากที่สุด
คือบริเวณจังหวัดนครนายก โดยช่วงต้นรัตนโกสินทร์พบว่า
มีการใช้หินสบู่มาทำเป็นแม่พิมพ์สำหรับการทำลวดลายในงานช่างหลากหลายรูปแบบ
แต่เป็นแม่พิมพ์หินสบู่ที่นำเข้ามาจากเมืองจีน ส่วนแม่พิมพ์หินสบู่ในบ้านเรา
เริ่มได้รับความนิยมในสมัยรัชกาลที่ห้านั้นก็เป็นงานทางพุทธศิลป์
เช่นการทำลวดลายฐานพระพุทธรูป การกระแหนะลายสำหรับประดับตกแต่งหัวโขน
รวมถึงการทำแม่พิมพ์พระเครื่อง ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย